เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยคือเก้าปีที่แล้ว
ก็เป็นวันที่มีการทำรัฐประหารในช่วงวันนี้

เขาจะแถลงกันที่โรงแรมคอนราชตรงวิทยุค่ะ

ที่จะมีการลงนามร่วมกันของแต่ละพัก
ที่จะร่วมรัฐบาลเนี่ยมีเนื้อหามีประเด็นอะไรบ้าง
คือทางก้าวไกลเนี่ยนะคะบอกว่ารัฐบาลก้าวไกลเนี่ย

จำเป็นต้องเคารพความเห็นที่แตกต่างเชิงนโยบายของพรรคร่วมอื่นๆด้วย
แล้วก็จะต้องคำนึงถึงความไว้วางใจของประชาชน

วาระจะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะคุณผู้ชม
จะมีวาระร่วมกับวาระเฉพาะ
ดูวาระร่วมก่อนที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ
ก็คือวาระที่ทุกพักเนี่ยเห็นตรงกัน
พร้อมที่จะผลักดันวาระร่วมเนี่ยร่วมกันผ่านกลไกผ่านกลไกบริหารและนิติบัญญัติ
อันนี้คือวาระร่วมนะ ส่วนวาระเฉพาะของแต่ละพรรคที่ไม่อาจจะไม่ได้เหมือนกัน
ตรงนี้เนี่ยเป็นวาระและนโยบายของแต่ละพรรคที่แต่ละพรรคจะขับเคลื่อนเอง
ทั้งอำนาจของรัฐมนตรีแล้วก็ผลักดันผ่านกลไกนิติบัญญัติ
ก้าวไกลยืนยันด้วยว่าจะพยายามผลักดันสามร้อยนโยบาย
ที่ก้าวไกลได้หาเสียงเอาไว้ให้สำเร็จให้ได้
ทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูแล้วค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เพราะมันก็มีบางเรื่องที่เห็นไม่ตรงกัน
นี่อันนี้ สิบสาม ข้อที่เราเคยทำไว้เนี่ยนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นวาระร่วม
แต่เรื่องของเอสุรา

เรื่องนี้เรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ
เพราะว่าทางพักประชาชาติอย่างอาจารย์วันนอร์ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้
ทีนี้คณะทำงานของพักเก้าไกลเองเนี่ยนะคะ
ก็ได้เปิดเซฟเฮาส์แล้วก็นำข้อเสนอของทุกพรรคมาพิจารณา
แล้วเดี๋ยวสี่โมงครึ่งก็จะมีการลงนามกัน
แล้วต่อมาค่ะทางเลขาธิการพรรคก้าวไกล คือนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ย
พรรคก้าวไกลเนี่ยขอบคุณหัวหน้าพรรคแล้วก็แกนนำทุกพรรค
ที่จัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย โดยยึดเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง
สมัยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอนสี่โมงครึ่งของวันนี้
รอติดตามกันโดยเฉพาะในช่วงเวลาของข่าวเย็นนะ
เป็นช่วงเวลาที่แบบกำลังพีคเลยค่ะ
เดี๋ยวคือจะคุยกันครั้งสุดท้ายตกผลึกบ่ายสามแล้วสี่โมงครึ่งเซ็น

โอ้โหคุณผู้ชมต้องจับตาดูฮะ
แล้วนี่ครับคือผมเห็นคุณผู้ชมหลายท่านโหวตมานะ
มีทั้งมีทั้งหนึ่งมีทั้งสองแต่ผมกลัวจะเสียโอกาส
ดูหน่อย ถ้าสมมุติว่าจะโหวตนะจะ โหวตอะนะครับ ทำไม ค่ะ
คือถ้าโหวตไปแล้วแล้วจะมาพิมพ์อีกก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าจะโหวตเนี่ยบางทีถ้าแบบสอบถามไม่ขึ้นนะ
คุณผู้ชมกดไอ้ม่วงตรงนี้นะครับม่วงนี้ปุ๊บนี่แบบสอบถามจะขึ้นมาแบบนี้ ค่ะ
นะครับอย่าไปพิมพ์อันนั้นอย่างเดียวนะครับอย่าไปพิมพ์อันนั้นอย่างเดียว

ต้องถอยหลังคือต้องปิดไลฟ์แป๊บหนึ่งก่อน

พอเข้ามาดูในไลฟ์เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเลย
อยากฟังจริงอยากจะรู้จริงว่าท่านคิดเห็นอย่างไร

ย้ำอีกทีว่าโหวตได้ยาวๆจนหลังเช้านี้ต้องรู้เลย